นี้ค่ะเป็นกรณีตามต่อมาดูกันค่ะกรณีที่ตำรวจขับปาดหน้ารถชาวบ้านที่จังหวัดกระบี่
แล้วก็แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมทำท่าทีไม่พอใจชี้หน้าชาวบ้านด้วยนะคะ
เรื่องนี้ผ่านมาเดือนกว่าแล้วคุณผู้ชม ตำรวจนายนั้นยังไม่ออกมาขอโทษ
แล้วล่าสุดค่ะทางผู้บัญชาการของทางผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายนี้
ก็เตรียมให้ทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยปรับความเข้าใจกัน นี่คือเหตุการณ์ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
วันนั้นเนี่ยคุณสริวัฒน์นะคะชาวบ้านตะบนทรายขาวเขาขับรถไปกับภรรยากับลูก
แล้วระหว่างทางเจอตำรวจนะคะสพทรายขาวขับรถฝั่งซ้ายปาดหน้ากระชั้นชิด
เขาเลยขับตามไปแต่ปรากฏว่า ตำรวจที่ขับรถคันนั้นน่ะนะคะ
กลับทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมเปิดกระจกชี้หน้าภรรยาเขา
หลังจากนั้นขับรถหนีไปโอ้เขาก็มองโหตำรวจทำขนาดนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยอะนะ
ก็เลยเอาคลิปนี้ลงโซเชียลนะคะเพื่อให้นายตำรวจนายนี้ออกมาแสดงความรับผิดชอบค่ะ
ล่าสุดภูมิกับสพทรายขาวบอกว่าเห็นคลิปแล้ว
ตอนนี้กำลังประสานผู้นำชุมชนเชิญตัวเจ้าของโพสต์มาพูดคุยจะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ
ตำรวจนายที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นตำรวจสภทรายขาวเป็นผู้ช่วยพนักงานสอบสวน
วันนั้นน่าจะมีภารกิจเร่งด่วนก็อาจจะแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมออกไปบ้าง
ซึ่งท่านบอกว่ากำชับมาตลอดว่าใช้รถใช้ถนนต้องระวังและใจเย็น
มีอะไรให้ชี้แจงประชาชนก่อนนะคะ
แต่ถ้าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่เกี่ยวกับงานราชการอันนี้
ประชาชนร้องเรียนมาได้เลยก็จะสอบสวนและปฏิบัติการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
ติดต่อ เจ้าของเฟสนะครับที่ลงคลิปดังกล่าวซึ่งโดยปกตินะครับทาง ผมก็ได้กำชับผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตลอดนะครับเรื่องการขับรถต่างๆแต่บางครั้งเนี่ยตำรวจมีภารกิจเร่งด่วนนะครับ
แต่ว่าถ้า ไม่เหมาะสมหรือว่า ไม่ถูกต้องยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะกำชับตักเตือนในส่วนที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็จะ ไปพูดคุยกับเจ้าของคลิปนะครับเพื่อปรับความเข้าใจครับผม